คุณกัน พอได้รับเรื่องราวได้ฟังเรื่องราวของคุณปีเตอร์เขาแล้วอะ อ่า

คือตอนแรกเนี่ยผมฟังเฮ้ยมันจะเป็นไปได้เหรอ
ข้าราชการระดับผู้ใหญ่นะของจังหวัดนะจะมาทำตัวอะไรแบบนี้
ผมก็เลยขอดูก่อนหลักฐานนัดไปคุยเลยนะ
นัดไปคุยก่อนวันหนึ่งขอดูหลักฐานทั้งหมด
ผมเห็นหลักฐานแล้วผมตกใจมากเลยนะ
สิ่งแรกที่ผมถามแบบเฮ้ยอยู่ที่นู่นน่ะผู้หญิงไทยเนี่ยเขาไม่โดนด่าเหรอ

อย่างแรกนะครับผู้หญิงที่ไปอยู่เนี่ยต่างประเทศ
เรื่องนี้ดังมากในต่างประเทศนะครับ
เรื่องนี้ผู้หญิงเนี่ย ถามว่าผมขอโทษนะขออนุญาตใช้คำแบบชาวบ้านนะ ดังมาก ตอนเนี้ยดัง
ผู้หญิงไทยเนี่ยในต่างประเทศเขามองว่าเป็นแมงดาตัวตืดเลยนะครับ
จริงเขามองว่าผู้หญิงไทยเนี่ยมาเกาะฝรั่งกินนะครับ
มาหลอกพอหมดตัวก็ทิ้ง
เรื่องนี้มันมันไปทั่วยุโรปเลยนะครับ
มันเป็นข่าวผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเรื่องนี้เราต้องเริ่มกู้ศักดิ์ศรีของผู้หญิงไทยก่อนนะ
เพราะว่าเนี่ยวันนี้ที่มาตรงนี้นะไม่ใช่แค่หลักฐานเขาตรงนี้นะ ครับ

แต่ของของพี่ปีเตอร์เนี่ยที่ผมดู เนี่ยมันตลกมาก อ่า
มันย้อนแย้งมากเขาไปตามแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ไม่ใช่บอกว่าไม่มาหาที่ไทยแล้วไม่คุยนะ เขาไปมาแล้ว อืม
แต่มีโทรศัพท์บอกว่าให้กลับไป
มีโทรศัพท์โทรมาเขาบอกให้กลับไปแ ล้วหลักฐานเนี่ย เหรอ
ผมขอบอกนะครับ นะฝรั่งเนี่ยเวลาเขาโดนหลอก อืม
เขาก็ไม่ใช่ว่าเขาจะโง่ทั้งหมดนะ

เซ็นเซอร์ไว้แล้วเขาก็ไม่ได้โง่นะครับ ครับ
เขาวิดีโอคอลเนี่ยเขาอัดไว้หมดนะ
ตอนที่คุยกับคุณน่ะคุณบอกว่ามันไม่มีเลยค่ะ

แต่คุณวิดีโอคอลหน้าคุณอยู่ในคลิปบอกโฉนดอยู่ที่ฉัน

ฝรั่งบอกว่าปีเตอร์บอกว่าถ่ายให้ดูหน่อย
อยู่ที่ฉันแต่ยังไม่สะดวกมันติดนู่นติดนี่
ระหว่างที่อยู่คุยกันตอนที่ยังไม่ได้ ยัง ตอน ที่ยังไม่ได้ระหว่าง ที่คุย มีคลิป
แต่พอมาอีกคลิปหนึ่งผ่านไปสามสัปดาห์ก็ติดต่อไม่ได้
เขาติดต่อไปกลายเป็นว่าพูดถึงเรื่องอะไร

ผมถามว่าไอ้คนในคลิปเนี่ยหน้าตามันเหมือนกัน
นี่คืออะไรคุณคุณกัน อันนี้คือภาพที่เขาส่งให้ว่ามันเป็นโฉนดบ้านเป็น
อันนี้ค่ะเป็นพื้นที่บ้านแล้วก็สร้างบ้านทุกอย่างค่ะ
ปีเตอร์เขาเลยเชื่อไงว่ามันมีบ้านอยู่จริง
This is your house, Peter. This is your house. Yeah, your house too. Yeah, this is She said. Yeah. แล้วเขาไปดูเนี่ยนะ มันเป็นที่เปล่าไม่มีอะไรเลย
แล้วมันไม่ใช่ของเขาก็เมื่อกี้เขาบอกเองไม่ใช่ว่าที่สปกซื้อไม่ได้
ใช่เขาบอก แล้วทำไมในคลิปถึงบอกว่า มีโฉนดอยู่ที่ฉันแล้วอะ
บอกไว้เลยนะผมบอกไว้เลยนะครับ
คุณดูดิมันกี่คลิป เขาอัดไว้ตอนที่คุยกับคุณหมด
ผมบอกให้เลยนะ ถ้าคุณยิ่งไปแบบนี้นะลูกปฏิเสธแบบนี้นะ
ผมบอกให้เลยยิ่งมัน ผมบอกเลยยิ่งมัน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง